คุณผู้ชมถ้ามีเรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่าไปโดนอาถรรพ์อะไรเข้า
อันนี้เราก็ไม่รู้นะเป็นเรื่องของความเชื่อ
ลองไปไหมลองไปลอดไปลอดที่นี่ดูครับ

นี่ครับเขาบอกว่าถ้าไปรอดที่นี่แล้วเนี่ยทุกโศกจะหายไป
เหลือไว้แต่ความเจ็บปวดที่ศีรษะ
เบาสิอย่าให้มันหัวโขก

ที่นี่ครับคุณผู้ชมที่เขาทำกันอยู่คือการลอด

ที่นี่ฮะเขาบอกว่านี่ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่พระปางภายใน
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

วัดแห่งนี้ฮะนอกเหนือจากความสวยงามที่โดดเด่นโดดเด่นแล้วนะ
เรื่องการลอดพระแท่นพระเจ้าตากสินของวัดที่นี่

เพราะคนโบราณเขาบอกว่า
หากใครที่เจอเรื่องราวอาถรรพ์ตามติดหรือเจอเรื่องราวที่ไม่สบายใจ
มาไหมมาลองลอดพระแท่นพระเจ้าตากสิน
สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะได้หายไป
เหมือนกับเป็นการชำระล้างร่างกายให้สะอาดผุดผ่อง

เขาบอกว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะ
ใครที่ได้มาที่นี่อาจจะทำให้เปิดโชค
แล้วก็ได้สิ่งดีเข้ามาในชีวิตก็ได้
เขาบอกว่าพระแท่นเนี่ยเป็นที่ที่พระเจ้าตากศิลปมหาราชทรงนั่งวิปัสสนานั่นเอง
ชาวเน็ตหลายคนก็เอ้ยมาคอมเมนต์ บอก ค่ะ
เฮ้ยประสบการณ์ตรงเคยไปแล้วก็ไปรอดมาแล้วชีวิตก็ดีขึ้น
มันก็มีบางคนบอกไปรอดมาแล้วก็เฉย
บางคนบอกไปรอดมาแล้วหัวโนกลับมาก็มี
ดูแล้วทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับชมขอขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับ
จากคุณปนัดดาพึ่งเจริญครับ
ก็ขอให้รอดอย่างรอดปลอดภัยด้วยแล้วกันนะคะ